เพราะจากการเสนอราคามาทั้งสองล็อตสองล็อตนั้นยังเท่ากันครับ
แสดงให้เห็นว่าผู้เข้าประมูลนั้นยังคงสู้กันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ตั้งแต่ต้นครับ
ไปติดตามรายงานจากคุณจิรภาสุริสุขครับ
กราฟแสดงราคาประมูลแต่ละรอบที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และราคาทั้งสองล็อตก็เท่ากันมาโดยตลอด
ทำให้เลขาธิการกศชเชื่อว่า
เคาะราคาครั้งนี้ดุเดือดมาก
เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แม้ว่ารา
มีผู้ใช้สิทธิ์เวเวอร์ตั้งแต่รอบที่หนึ่งถึง
ยังไม่มีรายใดใช้สิทธิ์เวฟเวอร์เลยจนถึงรอบที่
เปรียบเทียบการประมูลทั้งสองครั้งในรอบที่ ยี่สิบ
เห็นความแตกต่างการเคาะราคาที่ชัดเจน
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ล็อตที่ หนึ่ง ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
และล็อตที่สองราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
ราคารวมทั้งสองล็อตอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
โดยมีผู้เสนอราคาเฉพาะล็อตหนึ่งเพียงรายเดียว
ขณะที่ในวันนี้ในรอบที่
ราคาทั้งสองล็อตเท่ากันอยู่ที่

รวมอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
แต่มีผู้เสนอราคาสูงถึง สาม ราย เทียบกับครั้งที่ผ่านมาค่ะในการประมูลค่ะกับครั้งนี้นะคะ เวลาในช่วงเวลาที่เท่ากันค่ะราคาขึ้นในแต่ละรอบเนี่ยมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ ต่างกันมากครับ เพราะว่าในครั้งนี้ไม่มีการหยุดเลย
เคาะทุกรอบเคาะทุกรอบไม่มีการเวฟเพราะฉะนั้นราคาจะขึ้นไปทุกรอบแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยยังไม่มีบางรอบยังไม่มีราคาขึ้นไปเพราะฉะนั้นจะทำให้การระยะเวลาที่เท่ากันเนี่ย

ราคาเฉลี่ยแล้วจะน้อยกว่าระยะเวลาของการประมูลในครั้งนี้
ในครั้งนี้ทุกรอบขึ้นไปทุกรอบ

เดี๋ยวประมาณสักสามทุ่มก็ทะลุสองหมื่น สองหมื่นกว่าล้าน
เลขาธิการกศธชระบุว่า
เมื่อเริ่มเข้าสู่ราคาที่ล็อตละ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
จะเข้าสู่การแข่งขันที่แท้จริง
โดยประเมินว่าราคาใบอนุญาตหนึ่งล็อตไม่น่าต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท
เมื่อราคาถึงจุดที่คาดไว้
เคาะราคาจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
นอกจากนี้ยังประเมินด้วยว่าการเคาะราคาที่รุนแรง
ส่งผลทำให้การประมูลครั้งนี้ยืดเยื้อ
แต่ก็ยากต่อการคาดเดาว่าการประมูลครั้งนี้จะจบลงอย่างไร
ครั้งนี้เดี๋ยวต้องดูระยะเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ปิดฉากการประมูลเมื่อผ่านไปได้ สามสิบสาม ชั่วโมง
โดยเคาะราคากันไปทั้งหมด แปดสิบหก รอบ
ส่วนล็อตที่สองราคาห่างกันเกือบพันล้าน
รวมทั้งสองล็อตอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
กสทชย้ำว่าผู้บริโภคไม่ต้องกังวลว่า
หากราคาประมูลสูงแล้วจะทำให้ค่าบริการสูงเกินจริงนั้น
เพราะมีระบบคุ้มครองผู้บริโภคและประโยชน์ของรัฐอยู่แล้วค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน